เราเริ่มต้นข่าวสารของเราวันนี้ด้วยเรื่องของ น้องอาตอมนะครับ
คดีที่หญิงสาวที่ถูกล้วงกระเป๋าสตางค์ไป
บัตรประชาชนหายนะครับถูกแก๊งมิจฉาชีพ
เอาไปเปิดบัญชีธนาคารหลายแห่ง
แล้วก็บัญชีนั้นก็ถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์เอาไปใช้ให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้ามา
ถูกแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
เรื่องเนี่ยอยู่ที่สพตากนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารบางแห่ง
ที่เขาเห็นว่ามีคนเอาบัตรประชาชนของน้องไปเปิด
ค่ะธนาคารเจ็ดแห่งเปิดไปเก้าบัญชี
แล้วก็พฤติกรรมของคนที่แอบอ้างเอาบัตรประจำตัวประชาชนของน้องอาตอมไปเปิดบัญชีเนี่ย
ก็มีลักษณะนี้ก็คือใส่หน้ากากอนามัย
อีกภาพหนึ่งก็เป็นลักษณะของการพาเด็กไปด้วยทำตัวเป็นเนียนไม่มีอะไรน่าสงสัยอะไรแบบนี้ค่ะ

อันนี้คือเท่าที่เขาจะมีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของวันที่ไปเปิดบัญชีนะ
คดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตากนะฮะเพราะว่าผู้เสียหายเขาอยู่ที่นั่น
ที่เขาโอนเงินไปให้นะครับโดยที่ก็ไม่รู้ว่าน้องนิชาเนี่ยถูกบัตรประชาชนเนี่ยถูกขโมยไปแล้วก็ไปเปิดเนี่ยนะครับ
แต่ตัวของน้องเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
กองปราบเองก็เข้ามาดูแลคดีนี้ด้วยนะครับ
และพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
ประชุม video conference ไปที่ตำรวจภูทรจังหวัดตาก
แล้วก็พนักงานสอบสวนในคดีนี้ด้วยนะครับ
คดีที่นางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูลหรือน้องอาตอม
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเปิดบัญชีธนาคาร
เพื่อรับโอนเงินจากเครือข่ายแก๊งคอร์เซนเตอร์
ล่าสุดทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตาก
บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนสอบสวนคดีนี้แล้วนะครับ
เพราะว่านางสาวนิชานั้นอยู่ทั้งในฐานะ
ผู้ต้องหาเปิดบัญชีให้กับแก๊งคอร์เซนเตอร์
แล้วก็อยู่ในฐานะเป็นผู้เสียหาย
ที่ถูกนำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการบูรณาการการสืบสวนสอบสวนร่วมกันนะครับ
โดยให้ตำรวจสพบ้านตากเจ้าของคดี
เป็นผู้ทำสำนวนคดีในส่วนที่นางสาวนิชาตกเป็นผู้ต้องหา
จะได้ขยายผลไปถึงแก๊งคอร์เซนเตอร์
ว่ามีใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
ขณะที่กองปราบรามก็สั่งการให้ขยายผลในพื้นที่จังหวัดอื่นเพิ่มเติม
เนื่องจากการสอบสวนในส่วนของผู้เสียหายในเคสเดียวกับที่ไปแจ้งความบัญชี
ที่ชื่อนางสาวนิชาเอาไว้เนี่ยนะครับ
พบว่ามีการเปิดบัญชีรับโอนเงินจากผู้เสียหายอีกสองบัญชีด้วยนะ
มีบัญชีชื่อในขวัญทองร้อยเปิดที่สาขาบิ๊กซีติวานนท์
บัญชีนี้รับโอนเงินจากผู้เสียหายเหยื่อแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไปห้าครั้ง

อีกบัญชีหนึ่งชื่อว่า ธีรพัฒน์ธีรพัฒนนนะครับ นามสกุลงามวง
เป็นบัญชีแบงค์กรุงเทพสาขาเดอร์มองามวงวาน
รับโอนเงินไปสองครั้งรวมหกแสนสามหมื่นบาท
ขณะนี้ตำรวจกองปราบกำลังพิสูจน์อยู่นะครับว่า
ทั้งสองชื่อบัญชีเนี่ยเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

หรือว่าเขาก็ถูกเอาบัตรประชาชนไปขโมย
ขโมยไปแล้วไปเปิดบัญชีเหมือนกันเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เหมือนกัน
ทีนี้ทางตำรวจก็ต้องไปขอข้อมูลจากธนาคารด้วยนะคะ
ที่คนร้ายแอบอ้างนำบัตรประชาชนของน้องนิชา
บัตรประชาชนของคนอื่นไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็ประสานขอข้อมูลจากธนาคารทั้งเจ็ดแห่ง
ที่มีชื่อของนางสาวนิชาที่ไปเปิดบัญชีนะคะ
แต่ว่าธนาคารบางแห่งไม่ให้ความร่วมมือค่ะไม่ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนนะคะ
คือธนาคารเขาอ้างว่าต้องขออนุมัติจากสำนักงานใหญ่ก่อน
ก็ต้องประสานไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อขอข้อมูลเอง อย่างนี้นะคะ ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่า
เรื่องนี้เนี่ยการสอบสวนดำเนินคดีกับนางสาวนิชาเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเพราะว่าสาเหตุที่นางสาวนิชาหรือน้องอาตอมถูกออกหมายจับ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้ง

เพื่อให้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำรวมถึงให้ข้อเท็จจริง
แต่ว่านางสาวนิชากลับเงียบไป
ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลจังหวัดตากออกหมายจับในข้อหาช่อกงประชาชน
หรือร่วมขบวนการในการกระทำความผิดหรือเปล่า ในเรื่องของคดีเนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกก็ยืนยันว่าทางตำรวจอืม
เนี่ยเขาก็ทำตามระเบียบทุกอย่าง
ตอนนี้เขาตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดใหม่ขึ้นมานะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากเนี่ยเป็นประธานเลยนะคะ

พบว่านางสาวนิชาไม่ได้กระทำความผิด
เดี๋ยวตำรวจเขาจะทำการถอนคดีนี้ออกเอง

ก็วันนี้ทาง กรมการปกครองเองก็
ออกหนังสือยืนยันตัวบุคคลให้กับนางสาวนิชาด้วยนะฮะ
เพื่อจะได้เอาไปยืนยันกับศาลที่จังหวัดตากว่า
เขาคือตัวบุคคล เพียงคนเดียวที่ตรงกับบัตรประชาชนที่ถืออยู่นิชา สู้
ก็คือบัตรประชาชนที่ชื่อนางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูล
เพราะว่าบัตรเก่าเนี่ยได้ถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ไป
แล้วก็หายไปแล้วไปทำบัตรใหม่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องยกเลิกไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ค่ะ
ที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนี่ย
มันมีบัตรอยู่สี่ห้าบัตรนะฮะถ้าทำหายแล้วไม่ต้องไปแจ้งความ
คุณก็ไปทำใหม่เลยไปแจ้งขอทำใหม่เลย
ในเขตในอำเภออะไรก็ว่าไป

ไม่ต้องแจ้งความแต่ว่าไปลงบันทึกประจำวันก่อน

เพราะว่าการที่ไม่ต้องแจ้งความ
เวลาบัตรหายแล้วไปทำใหม่ได้เลยเนี่ย
เหมือนกับเขารวมศูนย์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
แต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการยืนยันว่า
คุณจะปลอดโปร่งโล่งสบาย
จากกรณีของมิจฉาชีพที่เอาบัตรต่างของคุณไป
แต่มันไม่ใช่ความผิดของทางธนาคารเหรอคะ

ว่าบัตรเก่าที่คนร้ายถือไป

กรมการปกครองบอกว่าเนี่ยมันมีไอ้ศูนย์เทคโนโลยี
ที่มันจะส่งต่อแล้วก็เชื่อมข้อมูลตรวจสอบกันได้อยู่แล้ว
แล้วทางแบงค์เนี่ยก็ไม่ต้องบอกว่า
ไม่กล้าตรวจไม่กล้าที่จะเสียบบัตรประชาชนของลูกค้าที่จะมาเปิดบัญชีเข้าไป
จะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

กรมการปกครองบอกเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ว่า

หน้าชื่อเลขที่หมายเลขสิบสามหลักอะไรพวกนี้
คนร้ายใส่หน้ากากอนามัยไปเปิดบัญชีธนาคาร
ธนาคารเขาบอกว่าเขาไม่กล้าบอกให้ถอดออก
เขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของลูกค้า

อย่างนี้โจรมันก็มีสิทธิ์ใส่หน้ากากอนามัย

ธนาคารเก้าบัญชีเนี่ย
มันย้อนหลังได้ว่าพนักงานคนไหนเป็นคนเปิดบัญชีเอาไว้

จากลายเซ็นเราแล้วมีลายเซ็นพนักงานเจ้าหน้าที่แบงค์ด้วยนะ

ทีนี้ก็ต้องถามทางธนาคาร
สมาคมธนาคารไทยเนี่ยเขาว่ายังไง
เขามีมาตรการยังไงบ้างในการดูแลเรื่องนี้

สมาคมธนาคารไทยได้ออกมาชี้แจง
เรื่องปัญหาการลักลอบนำบัตรประชาชน
เปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคาร
หลังจากเกิดคดีดังคดีนี้ขึ้นนะครับ
โดยบอกว่าได้ย้ำไปยัง

โดยเฉพาะพนักงานเปิดบัญชีใหม่ว่า

ก็คือหนึ่งต้องจัดให้ลูกค้าแสดงตน
โดยให้แสดงข้อมูลและหลักฐาน
ที่สำคัญก็คือบัตรประจำตัวประชาชน

แล้วก็ต้องดูว่า

ถูกต้องตามบัตรประชาชนไหม

ด้วยการเอาบัตรไปตรวจสอบผ่านเครื่องอ่านบัตร
ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการอ่านบัตรประชาชน
ต้องปรากฏตรงกับข้อมูลบนหน้าบัตรประชาชน

มีแบงค์ต่างประเทศอยู่แบงค์เดียวมั้ง

กันอยู่ไม่กี่สาขานะครับ

ต้องตรวจสอบข้อมูลการแสดงตนของลูกค้า
บนใบคำขอเปิดบัญชี

หน้าบัตรประชาชนหรือเปล่าด้วยนะครับ

เยอะคุณเขียนมาสอน

นางสาวนิชาหรือว่าน้องอาตอม

ธนาคารเขาก็ให้ความร่วมมือกับน้อง
แต่บางธนาคารก็ไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เท่าที่ควร
คือทางสมาคมธนาคารไทยเองเขาก็แนะนำว่าจากกรณีน้องอะตอมก็เป็นกรณีศึกษาว่าต่อไปเนี้ยบัตรประจำตัวประชาชนเราต้อง
เก็บให้ดีอย่าให้หายเขาบอกแบบนี้ค่ะ ส่วนส่วนตำรวจเองก็บอกว่าจากกรณีนี้ก็เป็นกรณีศึกษาว่า
ถ้ามีหมายอะไรมาที่บ้านมีเอกสารอะไรมาที่บ้าน
ให้ตรวจสอบดูให้ดีเพราะถ้าเป็นหมายเรียก
แล้วคุณหายไปคุณไม่ติดต่อกับพนักงานสอบสวน

ก็จะเป็นเหมือนกรณีของน้องอาตอมแบบนี้ค่ะ
แต่เรื่องนี้นะน้องอาตอมเนี่ยตอนนี้เดือดร้อนแหละนะ
แต่ผมว่าอย่างน้อยมันก็เป็นคุณูประการ
กรณีนี้มันเป็นกรณีศึกษาขึ้นทันที
แล้วมันทำให้เห็นว่าระบบดีแค่ไหน

แต่ถ้าคนไม่เคร่งครัดคนไม่รอบครอบเนี่ยมันเท่านั้น

กลับมาที่เดิมว่าคุณต้องไปเก็บบัตรประชาชนคุณดีนะ

มีบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะว่าบัตรเราหายไปแล้ว
แล้วมันจะมีสิ่งต่างไปเพื่ออะไร

แล้วเดินเข้าแบงค์แล้วไปเปิดบัญชีใหม่

ขอชื่อธนาคารหน่อยได้ไหมคะ
ว่าธนาคารไหนที่ไม่ให้ความร่วมมือ

เดี๋ยวเราจะโดนเดี๋ยวเราจะโดนฟ้องเอานะคะ

เอาหนูเข้าคุกทั้งที่หนูมีหลักฐานอยู่เต็มมือ

เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเรื่องของน้องอาตอมให้ต่อเนื่องนะคะ